คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามกันต่อนะครับ

พาลุงของน้องเป็นเด็กผู้หญิงวัยสี่ขวบนะครับ

ซึ่งเป็นภรรยาคนล่าสุดใช่ไหม

ซึ่งตอนนี้จริงมันจะมีตัวละครแทรกมาอีกเดี๋ยวผมไล่ให้ฟัง
นางจุ๋มภรรยาล่าสุดแล้วก็นายเอ็มเนี่ยนะฮะ
พาเด็กหญิงวัยสี่ขวบที่บอกว่าทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เอาไปเปิดรับบริจาค
ได้เงินมาก็เอาเงินไปใช้
แล้วก็มีคำถามว่าตกลงตอนแรกเนี่ย

ซึ่งในข่าวตอนนี้ล่าสุดบอกว่าทำร้ายร่างกาย
โดยวันนี้ครับคุณกันจอมพลังพาลุงนะฮะ

โดยคุณสังวรครับเป็นลุงของน้อง

เป็นลูกของนายเอ็มกับนางสาวจุ๋มเนี่ย
เดินทางมาที่สนบางเขนครับ
มาเข้าพบกับทางตำรวจท่านรองผบชนนะฮะ
พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์
คุณกันเนี่ยบอกว่าเพิ่งทราบความจริงจากลุงของเด็กที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เกิดครับ
บอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยตอนน้องเกิดมาปกติทุกอย่างครับคุณผู้ชม

แต่วันที่ตนเองไปช่วยเหลือปรากฏว่าไปเจอน้องสภาพร่างกายผิดปกติครับ
แหว่งเพดานโหวแล้วก็ ตาบอดทั้งสองข้าง
อกจากนี้มีการเปิดรับบริจาค
สงสัยว่าการเปิดรับบริจาคนั้นเป็นการจงใจให้เด็กพิการหรือเปล่า
เพื่อจะเอาน้องเนี่ยมาหากินนะครับ

ส่วนตัวอยากให้ถูกดำเนินคดีเรื่องของการค้ามนุษย์ด้วยครับ
มีการเปิดรับบริจาค ก็เลยตั้งคำถามว่าการที่เปิดรับบริจาคเนี่ยตั้งใจให้เด็กเป็นแบบนั้นหรือไม่ เพื่อที่จะเอาเด็กมาหากินหรือเปล่า นะครับ อันนี้คือเรื่องที่น่าตกใจมากนะ ผมถามลุงเน้นเลยว่าชัวร์นะ ชัวร์นะ เด็กเกิดมาปกติเขาบอกเลี้ยงมากับมือแล้วเปิดรูปให้ผมดู
ผมโทรหาท่านนพสินเลย แล้วบอกว่าพี่เรื่องนี้ต้องดำเนินการนะครับให้ถึงที่สุด ครับปกติเห็นข่าวมีแต่ขโมยลูกคนอื่นเข้าไปแล้วก็ไปทำแบบนี้นะฮะ
อันนี้คือพ่อแม่แท้ของเด็กนะครับ
ขณะที่ลุงของเด็กยืนยันว่าเป็นคนเลี้ยงหลานมาตั้งแต่อายุแค่สัปดาห์เดียวครับ

เลี้ยงอยู่ที่กำแพงเพชรร่างกายน้องมายมิ้นตอนนั้นปกติดีทุกอย่างครับ
ไม่ได้พิการพออายุสักประมาณสองขวบปรากฏว่าพ่อแม่เนี่ยคือนายเอ็มกับนางสาวจุ๋มเนี่ยนะครับมารับเด็กไปเลี้ยงที่กรุงเทพ
ตัวเองเนี่ยคุณสังวรซึ่งเป็นลุงเนี่ยไม่อยากให้ไปเลยครับ
เพราะไม่มั่นใจว่าพอพ่อแม่ไปดูแลแล้วเนี่ยจะดูแลดีไหมนะครับ
แต่บังเอิญตอนมารับเนี่ยตัวเองไม่อยู่บ้านครับยายของเด็กอยู่
ก็เลยพาเด็กไปหลังจากนั้นไม่เคยเห็นหน้าหลานอีกเลยนะครับ
พยายามติดต่อแม่เด็กครับนางสาวจุ๋มเนี่ย
ก็ไม่เคยส่งรูปปัจจุบันมาให้ดูเลยตอนนี้
เห็นสภาพหลานแล้วโอ้โหรับไม่ได้ครับ
เลี้ยงมาตั้งแต่อายุสัปดาห์เดียวครับพี่เต็น ค่ะ
ก็ดีไม่มันก็ปกติของมันตาก็ไม่บอดอะไรก็ไม่บอดครับ สมบูรณ์หมดทุกอย่างครับ ผมคิดถึงเขา ยายก็พอยายสงสารยาย ก็พอกันกับยายแหละ รู้สึกเสียใจมากเลยแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ สมบูรณ์เลย
เขาไม่ตอบเลยทำไมเป็นอย่างนี้ ก็บอกว่าหกล้มหกล้มมันไม่ใช่หรอก

แล้วเรื่องนี้นะคะที่บอกว่าจะเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือเปล่า
วันนี้เนี่ยเราไปคุยกับทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์ซึ่งเล่าให้เราฟังถึงการสอบปากคำในเอ็มนะคะ
ก็ยังให้การเช่นเดิมคุณผู้ชมคะบอกเขาไม่ชอบเสียงเด็กร้องนะคะ
ก็เลยก่อเหตุขึ้นโมโหมีเวลาได้ยินเสียงเด็กร้องแล้วฉุนเฉียวโมโห
แล้วรู้สึกก้าวร้าวก็ไปลงกับเด็ก
ขณะที่น้องมายมิ้นนะคะที่กันจอมพลังเข้าไปช่วย
ปกติดีสมบูรณ์ทุกอย่างแต่ตอนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยเจนที่เป็นคนเลี้ยงดูเนี่ยนะคะ
แล้วเจนเนี่ยก็เอายาม่วงมาทาให้
การเปิดรับบริจาคจะเข้าการค้ามนุษย์หรือเปล่า

แล้วก็ตอนนี้กำลังแยกเหยื่อ

แต่ว่าในทางคดีพบว่าเด็กเหมือนจะถูกทำร้าย
แล้วหนำซ้ำทั้งสองคนเนี่ยยังร่วมกันเอาเด็กมาหากินด้วย
คือเรื่องนี้ใครได้ยินก็รู้สึกสะเทือนใจนะคะ
ท่านรองบอกว่าเด็กเหมือนตกนรกทั้งเป็น
แล้วการกระทำลักษณะนี้เป็นการเรียกรับผลประโยชน์จากเด็กพิการชัดเจน
ทีนี้เงินในบัญชีที่โอนเข้านางสาวเจษดาเนี่ยนะคะ
ก็คือเมียคนที่สองเนี่ยเขาไปดูเงินในบัญชีนะคะคุณผู้ชม
พบว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมามีเงินอยู่ สามพันห้าร้อย บาท ครับ
เงินเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยก็คือคนทำบุญเนี่ยมีตั้งแต่เจ็ดบาท ครับ

โอ้โห ตาม ศรัทธาครับ ก็คือใครมีเท่าไหร่ก็ช่วยเท่านั้นคือคนคนไทยอะศรัทธาอยาก จะช่วยเห็นเด็กใช่ไหมคะ
แล้วเงินทั้งหมดกลายเป็นว่าทั้งสองคนเอามาดูชีวิตตัวเอง
มาเลี้ยงดูชีวิตตัวเองเอามาเลี้ยงดูชีวิตครอบครัวค่ะ
สะท้อนใจมากๆเลยนะครับหนึ่งเขาพูดง่ายๆว่าศพเสียชีวิตลูกเสียชีวิตแล้วต่อมาเนี่ยเหมือนกับตายทั้งเป็นนะครับมันรู้สึกว่าพอรับทราบเนี่ยครับตรงตรงๆเลยนะฮะว่า คือเหมือนน้องเขาเหมือนกับตกนรกทั้งเป็นแล้วโตขึ้นมาปั๊บก็ปากแหว่งเพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยได้รับแจ้งจากคุณกันว่าก็จะพยายามช่วยเหลือเหยื่อโดยการที่สามารถรักษาน่าจะรักษาได้นะครับก็ดีใจ

ในส่วนนี้ก็ยืนยันว่าในการเรียกรับผลประโยชน์จากการที่เด็กพิการเนี่ยครับมันเข้าข่ายอยู่แล้วเรื่องค้ามนุษย์
แต่ทุกอย่างเป็นกระบวนการการสอบสวนต้องให้รอบครอบและชัดเจนนะครับ

แล้วถ้าเป็นอย่างที่ญาติญาติบอกนะว่าเขาเกิดมา ร่างกายปกติใช่ ใช่ใช่
แต่สุดท้ายถูกทำให้ปากแหว่งตาบอด
แล้วถูกนำไปหาเงินเข้าบัญชีแล้วเอามาใช้จ่ายแบบนี้

เมื่อเช้านี้ตำรวจเนี่ยส่งตัวนางสาวเจนไปตรวจร่างกายนะคะ
เพราะว่าเจนก็บอกว่าถูกเอ็มทำร้าย
ก็เลยต้องไปตรวจให้ชัดเจนว่าถูกอะไรใช้อะไรทำร้าย
มีการทุบตีมีการใช้เหล็กมีการใช้ไฟหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่า จากดูจากสภาพรอยแผลที่แขนเนี่ย
คาดว่าแผลเพิ่งเกิดค่ะแล้วก็เป็นบาดแผลคล้ายกับเด็ก
แผลคล้ายกับเด็กที่เด็กโดนเลยนะคะ
เดี๋ยวรอผลการตรวจร่างกายที่ตำรวจพาเจนไปตรวจหน่อยค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับนางสาวเจนเนี่ยซึ่งเป็นภรรยาของนายเอ็ม
แล้วก็มีลูกด้วยกันห้าคนแล้วบอกว่าคนนี้เนี่ยที่ลูกตายไปสี่คนนะครับ
ล่าสุดนั้น สารภาพแล้วนะ ว่ามีการเอาศพไปทิ้งตามจุดต่างๆอืม อืม
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา สี่ คนด้วยกันนะครับ
เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอไปนะว่า มีการเอาศพน้องเนี่ยนะครับไปทิ้ง
คือสองคนแรกเนี่ยนะครับคนแรกเนี่ยปีห้าหกชื่อว่าน้องไข่ดำชื่อจริงเด็กชายศักดา
ไปทิ้งที่แถวใกล้กับศูนย์รถไฟในเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร
ในพื้นที่สนบางซื่อ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ย้อนกลับไป

ถัดมาครับสิบสองพฤศจิกายนห้าเจ็ดนางสาวเจนก็รับสารภาพว่า
เอาศพ ของน้องเด็กชายธีรภาพเนี่ยนะครับไปทิ้ง ที่ริมถนนนิคมรถไฟสายหนึ่ง
ที่เดียวกันใกล้กับสวนรถไฟท้องที่สอนอบางซื่อ

นอกจากทั้งสองกรณีนี้นะครับนางสาวเจนนั้นรับด้วยว่า
ปีห้าเก้าและปีหกหนึ่งคุณผู้ชมครับเอาศพของน้องธนาหรือว่าเด็กชายธนาทรัพย์
แล้วก็น้องนัทหรือว่าเด็กชายนัทธพงศ์ไปทิ้งที่รกร้าง
ถนนพหลโยธินขาเข้าอยู่ในพื้นที่เขตสนสายไหม
กรุงเทพมหานคร วันนี้ครับตำรวจพาตัวนางสาวเจน
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วก็เอาตัวกลับมาสอบสวนต่อที่โรงพัก
นี่คือสี่คนนะที่เปิดปากรับสารภาพช่วงบ่ายครับตำรวจก็มีการนิมนต์พระ
มาที่โรงพักตามคำร้องขอของนางสาวเจนฮะเพื่อจะทำพิธีถวายสังขทาน
นะครับ อุทิศส่วนกุศลให้กับเด็กที่ตายไปโดยตำรวจนั้นจัดเตรียมชุดสังฆทาน
ทูบเทียนดอกไม้อาหารให้กับนางสาวเจนเพื่อถวายพระนะครับ
เอากระดาษที่มีรายชื่อของเด็กครับมาให้พระท่านทำพิธีส่งวิญญาณ
โดยช่วงที่ทำพิธีครับตำรวจนั้นพาตัวนางสาวเจนเนี่ย
ไปทำพิธีที่ห้องด้านหลังนะครับสีหน้าเขาบอกว่าเศร้าหมองเลยนะฮะ
ระหว่างถวายสังขทานร้องไห้ตลอดเวลาครับแล้วก็มีการขออโหสิกรรมต่อเด็กที่เสียชีวิตทั้งหมด
นั่นลูกตัวเองนั่นนะฮะมีรายงานว่านางสาวเจนเนี่ยได้เล่าเรื่องราวนะครับ
มีการไหว้พระสงฆ์นะฮะเรื่องราวรายละเอียดต่างของชีวิตตัวเองที่ได้เจอมาให้กับพระท่านฟังฮะ
เหมือนเป็นการสารภาพผิด ระบายความรู้สึกอัดอั้นตันใจ
คุณผู้ชมครับเรามีบรรยากาศในช่วงนั้นให้ติดตามกันนะฮะ
ทำบุญไปให้เขาแล้ว ตอนนี้เขาก็จะได้รับส่วนบุญ เพราะว่าตอนทุกที่ที่อยู่ที่ผ่านมาเนี่ย เขาจะไม่ได้รับไม่ได้อะไรเลย
เพราะถ้าว่าถึงโยมจะแอบทำให้ก็ไปไม่ถึงเขาเพราะว่าทำ
ไงก็ไม่ถึงเพราะว่าเขาไม่ได้รับไม่เจอพระไม่
เจออะไรเลย เขาชอบอะไรเราก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้ให้เขา ทีนี้พอตอนเนี้ยเขาก็จะเจอแล้ว
เบรกที่แล้วเนี่ยเรารายงานไปว่าทางนางสาวเจนเนี่ยนะครับ เปิดปากรับสารภาพแล้วนะครับ เอ่อเอาศพลูกเนี่ยไปทิ้ง นะครับตั้งแต่ปีห้าหก อืม ค่ะ อืม
มันมีสองเคสแรกก็คือห้าหกห้าเจ็ดเนี่ยนะครับที่บริเวณใกล้ๆสวนรถไฟ ในเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร
โดยทางพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์ครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ทั้งคู่นั้นตรงกับนายเอ็มและนางสาวเจน นั่นก็หมายความว่าทั้งคู่เป็นพ่อแม่ที่แท้จริงของเด็ก
สอดคล้องกับคำรับสารภาพของนางสาวเจนนะครับที่ตรงกันว่าเอาศพเด็กสองคนไปทิ้งซึ่งเป็นลูกของพวกเขาจริง
สาเหตุการเสียชีวิตของเด็กทั้งสองคนครับผลชนสูตรนั้นคุณหมอบอกว่ากระโหลกศีรษะแตกแล้วก็มีรอยคล้ายกับเลือดคลั่งและระบบหายใจล้มเหลวครับยืนยันชัดเจนว่าเด็กนั้นก่อนตายถูกทำร้ายมาก่อนครับ
นะครับได้ออกผลการชนสูตรตั้งแต่ปีห้าหกกับปีห้าเจ็ดแล้วนะครับ
คือว่าสาเหตุการตายก็เนื่องจากว่าเดี๋ยวผมต้องยืนยันชัดเจนก็คือกะโหลกศีรษะแตก นะครับมีรอยข้างเลือดนะครับ และอีกคนคือระบบหายใจล้มเหลว นะครับก็ผลชันสูตรออกมาชัดเจนครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับพอผลตรวจ ดี เอ็น เอ ออกปุ๊บเนี่ย
ตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานนะครับเพื่อพิจารณาออกหมายจับ สี่ข้อหา ล่าสุดนั้นที่ได้รับรายงานมา ค่ะ อืม
ศาลนั้นก็มีการออกหมายจับในส่วนของนางสาวเจนคือตอนแรกในสี่ข้อหาที่ ตำรวจเตรียมออกหมายจับนะฮะ แต่ว่าล่าสุดคือศาลออกหมายจับนางสาวเจนสองข้อหาก็คือร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย แล้วก็ร่วมกันซ่อนเร้นทำลายศพนะครับ เพราะว่านางสาค่ะ อืม ค่ะ วเจนก็ให้การสอดคล้องฮะแล้วก็ เป็นประโยชน์ อืม
ด้วยนะครับกับรูปคดีทีนี้ทางพลตบตรีวาธีซึ่งเป็นผู้บังคับการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเนี่ยนะครับบอกว่าผลตรวจชิ้นส่วนกระดูกไปเจออีกจุดหนึ่งเนี่ยที่บริเวณพระหลโยธินใกล้กับปากซอยพระหลโยธิน๕๖นั้นตรวจอยู่ครับค่ะแต่ว่าในจุดนี้เนี่ยใช้เวลาหน่อยผลจะออกมาสักประมาณอาทิตย์หน้าทางตำรวจนะครับโดยทางผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
การตำรวจนครบาลเนี่ยพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีบอกว่าแม้ผลตรวจ ดี เอ็น เอ เด็กที่พบในพื้นที่สน.บางซื่อนั้นจะออกแล้ว แต่ก็ต้องรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ กระดูกที่พบในพื้นที่สน.สายไหมก่อนหากว่า ดี เอ็น เอ ตรงกันอาจจะมีการพิจารณาเปลี่ยนข้อหาจากทำร้ายร่างกายทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเป็นร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะฮะส่วนจะเข้าข่ายฆาตกรรมต่อเนื่องไหม เดี๋ยวรอ ดี เอ็น เอ ก่อนครับ ดี เอ็น เอ ของน้องสองคน
เส้นพหลโยธิน เสร็จสัปดาห์หน้า จะชัดเจนมากกว่านี้ในส่วน ของการแจ้งข้อหานะฮะ อืม ค่ะ อืมค่ะอ่า

วันนี้ตำรวจก็เชิญคนมาสอบปากคำเพิ่มนะคะ
ซึ่งก็คือนางลำดวนนางลำดวนนี่คือเป็นแม่ของจุ๋มภรรยาคนที่สี่นะคะ
มีทั้งแม่มีทั้งน้าสาวแล้วก็มีทั้งหลานด้วย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อที่จะดูพฤติการของนายเอ็มกับนางจุ๋ม
เพราะว่าจุ๋มเนี่ยตอนที่คลอดลูกคนแรกก็คือน้องมายมิ้น แม่ของจุ๋มเนี่ยเป็นคนเลี้ยงให้
ที่ที่เมื่อวานนี้เขาบอกว่าโอ้หลานมายมิ้นเนี่ยคือตอนแรกสภาพยังไม่ปากแหว่งเพดานโหวเลย
ยังปกติดีอยู่เลยนะคะคือเลี้ยงได้สักพักหนึ่งเนี่ยเอ็มก็มารับไปเลี้ยงเองนะคะ
ตำรวจเนี่ยวันนี้เชิญแม่ของจุ๋มมาสอบปากคำเพื่อที่จะถามเรื่องสภาพร่างกายของน้องมายมิ้น
ว่าตอนเกิดมาสภาพร่างกายเป็นยังไงพิการตั้งแต่กำเนิดหรือเปล่านะคะ
ส่วนหลานหลานที่ชื่อว่าแม็กซ์นะคะก็เชิญมาสอบปากคำในฐานะพยาน
เนื่องจากนายเอ็มกับนางจุ๋มให้น้องแม็กซ์ไปช่วยขุดหลุม
แล้วก็สั่งให้เขาไปซื้อของนะคะแล้วตอนที่น้องไปซื้อของเนี่ย
สองคนนี้ก็โบกปูนทับร่างน้องโมเดลแล้วนายเอ็มก็ยังมีพฤติกรรมแปลก
มีหัวเราะแล้วก็พูดคนเดียวด้วยคือเขาก็จะเชิญญาติญาติทางฝั่งของนางจุ๋มเนี่ยค่ะ
มาเพื่อที่จะแกะรอยเรื่องของพฤติกรรมของทั้งสองคนตอนที่อยู่ที่นี่ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับมีประวัติเพิ่มเติมของทางนายเอ็มหรือว่าชื่อจริงชื่อว่าส่องศักดิ์เนี่ยนะครับ
หลังจากล่าสุดพบว่าภรรยาตอนแรกบอกว่ามีสี่คนใช่ไหมฮะ
ใช่ มีห้าเหรอคะตกลง มีห้านะ
ตำรวจเนี่ยจะสอบปากคำเพื่อดูพฤติกรรมด้วยนะครับ
คืออย่างนี้คือนายเอ็มเนี่ยนะครับเดิมชื่อว่านายนพดลนะ
ก่อนมาเป็นส่องศักดิ์จดทะเบียนสมรสกับนางสาวนัน ยี่สิบห้า ตุลาคม
แล้วก็มีการหย่ากันครับยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าอยู่ด้วยกันเกือบเกือบสี่ปี
ต่อมาครับห้ามิถุนายน๒๕๖๒
นายเอ็มจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงอีกคนนึงนะฮะชื่อว่าคุณจิตรา
ที่หย่าไปตอนปีสี่เก้าจากนั้นครับวันที่สิบเก้ามิถุนายนปีห้า
ก่อนที่นายเอ็มครับจะไปคบหากับนางสาวเจนนางสาวยาแล้วก็นางสาวจุ๋ม
ลำดับ นะครับตั้งแต่คุณนันใช่ไหมฮะคนแรกนะครับมาเป็นคุณจิตราแล้วก็มาเป็นเนี่ยนางสาวเจนที่ถูกแจ้งข้อหาออกหมายจับไปเนี่ย
นางสาวยาและนางจุ๋มทำให้ลำดับของภรรยาคนไหนคนที่เท่าไหร่นั้นมีการเปลี่ยน

อย่างนี้คือเป็นคนที่สองคุณจิตราซึ่งเป็นตัวละครใหม่นะครับย้ำอีกครั้งแต่งกับคนนี้เป็นคนที่สองตอนปีห้าสองจดทะเบียนกันที่จังหวัดกระบี่
ทีมข่าวครับคุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดกระบี่ไปหาว่านางสาวจิตรานั้นอยู่ไหมแต่ว่าไม่พบนะครับไปพบกับแม่ของคุณจิตราครับชื่อว่าคุณประดับคุณประดับ
อย่างดีเพราะว่าลูกสาวเนี่ยเล่าว่าคบหากับนายเอ็มเพียงสามเดือนนายเอ็มก็ตามมาอยู่ที่บ้าน
จากนั้นถูกนายเอ็มเอามีดจี้บังคับ
ไม่ผิดนะเอามีดจี้บังคับให้ไปจดทะเบียนสมรส
พอกลับมาบ้านได้สองวันมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงครับ
ถูกทำร้ายร่างกายบีบคออีกเจ็ดวันต่อมาหายไปไม่กลับมาอีกเลย
พร้อมกันนี้ยอมรับว่าตกใจมากนะครับ
หลังจากรู้ว่านายเอ็มนั้นเป็นคนร้ายฆ่าเด็ก
แล้วก็มีการอำพลางศพครับ
ตีตีมันถึงกันตบมัน ตีโก้ค่ะจึงตามตีโก้ ที่ มีรอยตรงไหนมั่ง ค่ะ

ที่ก็จะหาแล้วไอ้มันเป็นเรื่อง มันกู้ เมื่อก่อนนั้นก็เออมันมันมันไปจดทะเบียนแล้วนะ

บ้านนี้ค่ะคนที่ว่าไปไปจดทะเบียนนะจังหวะมันกู้มัน ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ ไม่รู้ โดนขู่ให้ไปจด โดนขู่ บังคับให้ไปจดทะเบียน ทำไมถึงขู่อะแม่

มันถือมีดถืออะไรอยู่อะ อืม

คำถามแรกผมเชื่อว่าหลายคนคงถามตัวเองว่า

ปรากฏว่าในข่าวนั้นบอกว่านายเอ็มกับนางสาวจิตราทั้งคู่ไม่มีลูกด้วยกันครับ

ตรีธีรเดชธรรมสุธีซึ่งมา
บอกว่านายเอ็มกับนางสาวจิตรา
ไม่มีลูกด้วยกันเลิกรากันไปนานแล้ว

แต่ว่าทางตำรวจท่านก็ขอความร่วมมือนะฮะ

เพราะว่าจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมาก

จำที่ไม่อยากจำด้วยไงเพราะว่าโดนนายเอ็มทำร้ายร่างกายเองด้วย
แต่ว่าพอดูประวัติหรือว่าพอไปสืบค้นแล้ว
ภรรยาห้าคนเนี่ยผู้ชายคนหนึ่งที่มีภรรยาห้าคน

ในช่วง เวลาเอาจริงก็ไม่กี่ ปีนะ อืม อืม
คือห้าคนในช่วงตั้งแต่นับจากคนแรกคือปี
องพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบัน ยี่สิบ ปีเนี่ยมี ห้า คน
จดทะเบียนหย่าจดทะเบียนหย่าอะไรอย่างนี้นะฮะ

คือเขาเองก็น่าจะมีความสัมพันธ์เริ่มต้น

แต่พอมีลูกมีเด็กมีลูกขึ้นมา

จิตราซึ่งเป็นเมียคนที่สองภรรยาคนที่สองเนี่ยนะน่าสนใจตรงที่ว่ามีการบังคับใช่ไหม
คุณผู้ชมครับจากการกระจายชุดสืบสวนไปที่จังหวัดตรังแล้วก็กำแพงเพชรตรัง
คือบ้านของทางนายเอ็มซึ่งเราก็มีข่าวไปเมื่อวานที่บอกไปเจอพ่อ
พบข้อมูลที่เป็นประโยชน์และสอดคล้องกับชุดสืบสวน
ว่านายเอ็มเนี่ยมีสภาพจิตปกติแต่พฤติกรรมก้าวร้าวไม่ส่งเสียเลี้ยงดู
ซึ่งภรรยาเป็นคนหาเงินนายเอ็มอยู่บ้านรอเงิน
เมื่อวานนี้จำได้ไหมที่ไปที่ห้วยยอดที่จังหวัดตรังแล้วไปเจอพ่อ
พ่อเล่าให้ฟังข้อมูลหนึ่งน่าสนใจมากว่าตอนอายุสิบห้าบอกว่าไม่ชอบเสียงเด็ก
นายเอ็มเคยบอกว่าไม่ชอบเสียงเด็กนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าวิธีการจัดการหลังจากที่ไม่ชอบเสียงเด็ก

อย่างเช่นนะนางสาวเจนเนี่ยผมกลับไปที่เรื่องเงินอีกสักครั้ง
มีรายได้วันละห้าร้อยบาททำงานมาแบ่งให้นายเอ็มวันละสี่ร้อย
รถยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยนะครับโอ้โหนางจุ๋มใช่ไหมเป็นคนดาวด้วยอะไรอย่างนี้
ซึ่งแบบว่านายเอ็มนี้ก็คือรอรับตังค์อย่างเดียวว่ากันเถอะ

มีพฤติกรรมแนวโน้มก้าวร้าวรุนแรง
แต่ข้อสำคัญที่สุดว่าผู้หญิงที่เป็นอดีตภรรยา
บางคนมีมีลูกกับนายเอ็มเนี่ยนายเอ็มไม่ดูแลไม่ส่งเสีย
แนวโน้มไปในทางเดียวกันก็คือคนทำมาหากินคือเมีย
ส่วนนายเอ็มอยู่บ้าน รอรับรอรับเงิน
อดีตภรรยาทุกคนพูดตรงกันว่านายเอ็มมีสภาพจิตที่ปกติ
เนี่ยค่ะก็เท่าที่ดูแล้วเมื่อวานนี้
ก็ไปคุยกับแม่ของจุ๋มใช่ไหมคะผู้สื่อข่าว

พฤติกรรมการใช้เงินก็สะท้อนอีกอย่างหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะ

คุณผู้ชมวันนี้ไปที่ห้องพักของเจน
ซึ่งตรงจุดนี้สำคัญเพราะว่าเป็นจุดสุดท้ายที่ในเอ็มเนี่ยอยู่นะคะ

ภาพนี้ที่ตำรวจไปในพื้นที่
ก็ไปตรวจสอบเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
ที่ซอยประหลโยธิน สี่สิบแปด แยก

เป็นจุดสุดท้ายที่ในเอ็มพัก
แล้วก็ถูกจับกลุ่มเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา
ตรงนี้ค่ะนะคะแล้วห้องนี้ก็เป็นห้องที่เจน
เมียคนที่สามเนี่ยเช่าพักอยู่กันกับนายเอ็มมีข้อมูลบอกว่า
ทั้งสองคนเนี่ยเพิ่งมาเปิดเช่าเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน
หลังจากที่กันจอมพลังไปช่วยเหลือลูกสาวอายุสิบสองขวบ
กับสี่ขวบลูกเจนกับลูกจุ๋มที่อยู่ในห้องเช่า
ไม่ไกลจากที่นี่ก็คือพระหลโยธิน สี่สิบแปด
ทีนี้พอเขามาตรวจเนี่ยนะคะก็พบวัตถุพยานบางอย่าง

เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเป็นจุดสุดท้ายก่อนที่เอ็มจะถูกจับ
ยืนยันว่าหอพักแห่งนี้ไม่ได้เป็นที่ที่เขาใช้ทำร้ายร่างกายเด็ก
แล้วทั้งคู่ก็ไม่ได้เอาเด็กมาพักที่นี่นะคะ
หลักฐานที่พบในวันนี้ตำรวจบอกว่า
สามารถเอาผิดเพิ่มเติมได้หรือเปล่า
เดี๋ยวขอรวบรวมก่อนแต่ว่าได้ของสำคัญค่ะ

ก็เข้าสำนวนเรียบร้อยนะครับพยานหลักฐาน
เดี๋ยวเราจะให้ผู้บัญชาแจ้งให้ทางสื่อมวลชนทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ก็ก็มีครับมีครับมีครับ
จากการตรวจค้นห้องพักสิ่งที่ตำรวจเจอและเปิดเผยได้
ก็คือเอกสารการครอบครองรถยนต์สำเนาบัตรประชาชน
ยารักษาโรคปืนปลอมนะคะ
ซึ่งเขาคาดว่าจะเป็นปืนไฟแชคนะคะ
แล้วก็มีมีดสองเล่มด้วยนะคะเดี๋ยวพิสูจน์หลักฐานก็จะเก็บของกลางทั้งหมดไปตรวจสอบ
ก็ไปคุยกับป้าน้อยซึ่งเป็นคนดูแลหอพักตรงนี้นะคะ
ป้าน้อยเล่าบอกว่าเย็นวันที่สิบสามเนี่ยนายเอ็มกับเจนก็มาติดต่อเช่า
จ่ายค่าเช่ารายเดือน สองพัน ค่ามัดจำ ห้าร้อย นะ
แล้วสองคนนี้ก็ดูปกตินะคะป้าน้อยบอกดูปกติพูดจาดี ครับ
แต่สังเกตจำได้ว่าเอาเสื้อผ้าใส่ถุงกระดาษมา
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันอีกเห็นแค่ตอนเช้าออกไปข้างนอกค่ำก็กลับเข้ามา
หลังจากวันที่สิบเก้า สองคนนี้ไม่กลับมาอีกเลยก็มารู้อีกทีนึงว่าเขาถูกจับ
เพราะว่าเป็นผู้ต้องหาฆ่าลูกโบกปูน
ตั้งแต่วันที่สิบสามใช่ไหมเขาก็ไม่ได้อยู่ห้องเท่าไหร่ พอเข้ามาปุ๊บมืดมาเขาก็ออกไปข้างนอกแล้ว อืมครับ ตอนเช้ามา เขาก็ออกไปทุกวันเย็นมาเขาก็เข้ามาแป๊บๆเขาก็ออกไปแล้ว จ้า เมียไม่ ไม่ มากับเมียเขา อ่า ไม่มีเด็ก
มีเด็กหรอก ครับ คุณป้าได้สังเกตพฤติกรรมที่มาอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเป็นคนยังไงบ้าง ก็ ก็ธรรมดาเหมือนเราธรรมดาเนี่ยมาพูดจาดี ทะเลาะวิวาท

พอเย็นปั๊บเขามาใช่ไหมไม่รู้เขามาทำอะไรปั๊บ
เดี๋ยวพอดึกมาเขาขับรถออกไปแล้ว
ป้าน้อยเนี่ยก็บอกว่าเจนก็ไปไปมานะระหว่างห้องนี้กับอีกห้องนึงที่อยู่ใกล้ๆกัน
ก็คือที่ซอยพระหลโยธิน สี่สิบแปด นั่นแหละนะคะ
แล้วพอมาอยู่ได้สักอาทิตย์หนึ่งก็ถูกจับเจนไปถูกจับได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ส่วนเอ็มก็ถูกจับพร้อมกับนางสาวจุ๋มที่ย่านรังสิตค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้ไปดูความเห็นของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
รองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับให้ข้อมูลกับคดีนี้
ท่านบอกว่า ในส่วนของเด็กทั้งห้าคนที่ถูกทำร้ายเสียชีวิตนะฮะ
ยืนยันว่าจากการสอบก็มีการทำร้ายเสียชีวิตไม่มีใครป่วยตายสักคนเดียวนะครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้น
ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
เปิดเผยหลังจากประชุมชุดคลี่คลายคดีฆาตกรรมในคดีนี้
แล้วก็ยอมรับบอกว่าเป็นคดีสะเทือนใจสังคมนะฮะ
คดีก็มีความคืบหน้าอย่างที่เราสองคนก็ได้รายงานไปด้วยนะครับ
การสอบปากคำภรรยานายเอ็มทั้งนางสาวเจนแล้วก็นางนางสาวจุ๋มเนี่ยนะฮะ
ครับโดยหลังทำงานกลับมาที่ห้องพบว่าเด็กตายแล้ว

ส่วนเรื่องของการเอาภาพลูกวัยสี่ขวบเนี่ย
จะตรวจสอบว่าเข้าข่ายการค้ามนุษย์ไหม
ซึ่งญาติและคนในหอพักยืนยันว่าเด็กนั้นไม่ได้ป่วยนะครับ
ปลอดภัยเพราะว่าไปอยู่ในความดูแลของหนึ่งเลิกกันบ้างสองไปอยู่ในความดูแลของยายนะครับส่วนที่ยังดูแลอยู่ฆ่าหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะในการดำเนินคดีนะครับนะวันนี้แจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมด นี่ครับก็คือรองผบต รนี่ก็มากำชับคดีนี้ด้วยตัวเองด้วยนะครับค่ะอืมค่ะ

น้องวัยสิบสองกับวัยสี่ปีเนี่ย
ตอนนี้อยู่ในการดูแลของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พมนะครับ
ซึ่งตอนนี้น้องอายุสิบสองขวบนั้นบาดเจ็บหายดีแล้ว
อยู่ในขั้นตอนการฟื้นฟูในส่วนของสภาพจิตใจ นะครับ ใช่ ค่ะ
ก็เป็นมหากราบนะเรื่องนี้ตัวละครโผล่ขึ้นมาอีก
ใช่แล้วสำคัญก็คือเด็กทั้งนั้นเลยนะคะ
ทั้งร่างกายและจิตใจที่ถูกทำร้ายนะคะ